เริ่มต้นกันที่การเดินทางกลับมาประเทศไทย
ของธีรสินแดงดากับต้นสังกัดใหม่นั่นคือซานเฟชเช่ฮิโรชิมานะครับมาเก็บตัว
อดีตต้นสังกัดเก่านั่นก็คือ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดครับ อย่างที่ทราบกันนะครับเดินทางไปเล่นเจลีกด้วยสัญญาสัญญายืมตัว
หนึ่งฤดูกาลนะครับสำหรับธีรสิน

คนนะครับที่เล่นลีกสูงสุดของญี่ปุ่น ตามชนาธิปสรงกระสินธ์ไปธีรศิลป์ลงเล่น
สิบนาทีนะครับจากการตกลงกันไว้แต่ว่าจากการเปลี่ยนตัวเนี่ยก็ออกนาทีสิบสามครับ
ถอดปลอกแขนกัปตันทีมให้กับทางนาโอวากิอายามะนะครับ
แล้วก็เปลี่ยนตัวกับศรีโรธชัดทองเป็นการสวมเสื้อเมืองทอง
ครั้งสุดท้ายแบบไม่เป็นทางการนะครับของธีรศิลป์ก่อนจะไปเล่นกับซานเฟรชเช่โรชิมาครับ
เปลี่ยนชุดลงมาก็ ร้อนแรงพอสมควรนะครับ เดี๋ยวช่วงการปรับตัวดูจังหวะนี้ได้ประตูนะครับ
ล้ำหน้าแล้วเดินถอยขึ้นมาแป๊บเดียวครับสุดท้าย
นาทีเจ็ดสิบสี่คาซุกิวามาตารินะครับ เปิดให้กับทางธีรศิลป์
เกมนี้ธีรสินพร้อมกับสโมสรนะครับจะเดินทางกลับญี่ปุ่นเพื่อเตรียมความพร้อม
ทีมของชนะทิพย์สงกระสินวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้นะครับ